ให้หมอดูทักก่อนลงเตะ ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการจับยามสามแต้มนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับครับ
ดวงชะตาทีมรักให้หมอดูทักก่อนลงเตะ นะครับ ก่อนลงเตะ

เราหายไปหนึ่ง อ่า หนึ่งสัปดาห์
หนึ่งสัปดาห์เพราะว่าพี่ดันไปเป็นคู่แข่งกับเจ๊เกียว

ไม่ได้ทำทัวร์แล้วครับ ดูตอนนี้สิ

นี่แต่งตัวมาเพื่อเอาใจชาวสวนก็อย่าไปทัวร์ลงแกเยอะนะ

สวนก็สวนไปเถอะสวนสวนไปเถอะ

ที่บ้านชอบกินกล้วยไม่มีอะไร

กล้วยหอมกล้วยน้ำว้าอะไรก็ว่า
ไม่ค่อยหอมเชื่อผมในช่วงนี้กล้วยไม่หอม
หรอก นะครับก็ วันนี้ตอนนี้เรามาทำอะไรเราจะมาเปิดไพ่ไหม นั่นแหละ

เปิดจนมือมือพองไปหมดแล้วเนี่ย
เปิดไปเยอะแล้วตอนนี้ก็คือฟุตบอลโลกเข้ามาสู่

ก็เหลือแปดทีมที่คุ้นหน้าคุ้นตา

มีอย่างเงี้ยมีโมร็อกโคทีมเดียวที่ ทีมเดียวที่แบบ
ที่ไม่ค่อยคุ้นเหมือนจะไม่ค่อยสนิทสักเท่าไหร่

นะครับก็เราลองมาดู

เพราะว่าถ้าจะดูเปิดไพ่ไปตามพี่รันได้ใน

สวนกล้วยผมย้ำอีกที นะครับ

คู่แรกก็คือเต็งหนึ่ง

ถ้าพูดถึงอุดหวิดกว่าบราซิลนี่นอนมา พูดถูก
ทั้งคู่เอาชนะทีมจากเอเชียเอเชีย

คือตอนแรกอะ แอบคาใจการเลือกตัวของ
เต้อยู่เหมือนกันในการเลือกตัวแบบนักเตะที่ติดทีมชาติ

มันมีตัวที่ค้างคาใจอยู่
อย่างเช่นผมว่าหลายคนก็คงจะรู้สึกเหมือนผมก็คือ

ตลอดแล้วก็ฟอร์มกลับมาเล่นดีด้วยทำไมไม่ได้มา
แต่ว่าผลงานในสนามมันทำให้เห็นแล้วว่า
เนี่ยที่เรียกไปถูกแล้วก็เข้าแผนเขา
ริชาลิซอนนี่คือองค์ลง เก่งขึ้นมาเฉย องค์ลงจริง
โดยเฉพาะนัดแรกที่ยิงชนะเซอร์เบียโอ้โหยิงสวยด้วย
แล้วกลายเป็นแดนหน้าเล่นดีมากเล่นเหมือนเข้าขากันมา
ตั้งแต่ชาติปางก่อนทั้งที่มึงมึงมึง

เพิ่งซ้อมกันอีกไม่กี่วันด้วยนะ เนมาร์
มันไม่มีทางที่จะเคยเล่นมาก่อนแน่
แต่มันดูเข้าขาแล้วดูแบบลงตัวลงตัวลงตัวเป็นทีมอะ
ซึ่งโครเอเชียก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ย่อยนะ
ก็ทรงก็ดีอยู่ลูก้าโมดิส
โควาซิชก็เล่นดี แดนกลางนี่ถือว่า
ก็คือ ก็คือ โมดริชกับโควาซิช จบจบแน่น แน่นเปรี้ย อ่าใช่
แล้วก็ข้างหน้าก็แน่นอนอยู่แล้ว
ลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่ยังยืนอยู่เหมือนเดิมนะครับ
โมงลูกนั้นเป็นไงโมงตีเสมอญี่ปุ่นอะ
เปลิซิชโอ้โหยังกับมงมงดีด้วยเนอะ

ก็บอกเลยนะจากสิ่งที่เห็นการทำการบ้านมาดีมากของโคเอเชีย
ถ้าเกิดยันเสมอได้จนถึงดีการ์ลูกโทษ
เราเห็นแล้วว่าแม่งทำการบ้านมาโคตรดี ใช่
คือหลายคนดูจากโซเชียลมีเดียจะบอกว่าญี่ปุ่น
มยิงลูกโทษมาน้อยแต่จริงไม่ใช่ผมว่าวันนั้นโครเอเชียทำการบ้านในการยิงของ ของญี่ปุ่นมาดี สังเกตดูโกกระโดดไปก่อนที่ที่จะยิงด้วย อืม
ก็ก็ถ้าฟันทงผมให้บาซิล ใสเลย ใสเลยเหรอ
พี่รันว่าไง ก็มีแนวคิดเหมือนเหมือนพี่ตะนะ
บราซิลทรงเกมลุกอะค่อนข้างจัดจ้านแล้วก็กองกลาง
ถือว่าก็ใช้ได้นะครับกองกลางผมคิดว่าอย่างอ่า

เหมือนเขาเรียกว่าไงเป็นกัปตันทีมที่อายุเยอะแล้วนะ

แต่ก็แบบเหมือนเขาโชว์ประสบการณ์ความเก่าแบบ

เฉือน อ่า อะก็ดูกันไป นะครับ มาคู่ที่สองดีกว่า ทำไม อ๋อเออใช่ คู่ที่สองนี้อึดอัดที่สุดเลย สำหรับผมผมเชียร์ทั้งสองทีมไง เป็นทีมเป็นทีมเป็นทีมหนึ่งกับทีมสองของผมเลย แล้วเสือกมาเจอกันเอง อ่าฮะ

คือมันก็ตั้งแต่คือ

ตั้งแต่ยุคที่เราเริ่มดูบอลมา

คือเราดูบอลเขาเลิกเล่นไปแล้ว อ่า ใช่

แหมก็อยากให้มันกลับมายิ่งใหญ่

ร่วมแรงร่วมใจกัน

กองกลางตัวตัวใหม่เนี่ย

อันนั้น ยังไม่ต้องพูดถึงพวกอย่าง

มาทัวร์นาเมนต์ใหญ่เหมือนเขาช็อตเนอะ
เขาดูไม่คุ้น

คือด้วยภาษี อาร์เจนติน่าดูดีกว่า ไม่ได้

ตัวผู้เล่นก็โอ้โหตรงกลางนี้

คือมันมันทั้งตัวหลัก

แล้วคิดว่าไอน่าต้อง

เบิร์กไวน์ อ่าจะเป็นเบิร์กไวน์

ใช่ครับ แต่แนวรุกของเนเธอร์แลนด์ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดี

แต่ว่าถ้าให้เลือกแล้วกันให้เลือก
ผู้ที่จะเป็นผู้ชนะในเวลาก่อน

ผมว่าจะเป็นอาเจน

ผม แอบใส่ความเป็นส่วนตัวเล็ก

ผมว่ามันก็สูสีกันทั้งคู่อะ
ก็แอบมีความคิดเห็นคล้ายกับพี่ตานะ

ในเรื่องเกี่ยวกับความเขี้ยวของเกม

ถ้าไปถึงขั้นดีกามีสิทธิ์ที่กังหันสีส้ม
น่าจะน่าจะคว้าชัยได้ อีกอันนึงนะที่
ที่เนเทอร์แลนด์เหนือกว่าอาเจนติน่าแน่ก็คือโค้ชนี่แหละ
อ่าใช่เพราะสกาโลนี่โค้ชอาเจนถือว่าประสบการณ์ยังไม่ได้เยอะมาก
แต่นี่คือได้ระดับฟันกาวมา

ก็ดูมีภาษีกว่าดูมีประสบการณ์มากกว่า

แต่ก็ดูน่าจะนิ่งกว่า

น่าสนุกเลยแหละผมว่า อะคู่ที่สาม
ผมว่าทุกคนเดาเหมือนกันยังไงก็โปรตูเกตยังไงคิดว่า อ่าถ้าถ้าดูทั้งสี่คู่ในรอบ

ชื่อชั้นนะต้องบอกก่อนนะชื่อชั้น
ทุกคนน่าจะรู้พิษสงฆ์ของเขาอยู่แล้วว่า
มันมีทั้งโรนโดมีทั้ง ตัวดี บรูโน่ แบนาโดซิลวา

ขนาดเคี่ยวอย่างนี้เจอโมร็อกโกก็ยังกินยาก
คือโอเคนักเตะโมร็อกโคเราอาจจะไม่ได้คุ้นชื่อ
ซึ่งเนี่ยมันก็จะมีสองชื่อนี้ที่ทุกคนรู้จัก
แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าองค์ประกอบในทีม
ซึ่งมันเห็นแล้วว่าเขาไม่ได้ธรรมดาไม่ฟลุกแน่ คือ ใช่ครับ

มีสิทธิ์ไหมมีสิทธิ์ว่าจะแบบเสมอในเวลาอีกไหมใน

ผมว่าอึดอัดอึดอัดโดนสวนตุ้มเดียวก็ตายเหมือนกัน

แต่ว่าด้วยความที่โปรเกตชื่อชั้นอาวุธมันเยอะ
อ่าใช่ มันสามารถเปลี่ยนตัวลงไปพลิกเกมได้เยอะ
คือถ้าเกิดเจาะแล้วตันก็เปลี่ยนได้อีก

อาวุธค่อนข้างเยอะจริงนะ อย่าลืมนะ
ทัวร์นาเมนต์เนี้ยโปรตุเกสผมรู้สึกชอบเจาเฟลิกซ์อะ นะ อ่า

อัลเฟลิกนี่เป็นกองหน้าทีม
เป็นกองหน้าทีมผมที่เล่นเกมอยู่ตอนนี้ผมซื้อมาเรียบร้อยแล้วตกใจนึก
ว่าอะไร ผมซื้อมาเป็นกองหน้าตัวหลักเลย
นั่นแหละผมคิดว่าเนี่ย

ในความคิดผมนะ ถือว่า
โปรตูเกตก็น่ารักน่ารุ้นน่าเชียร์แล้วกัน

ก็เป็นคู่ใหญ่ที่สุดของรอบนี้แหละว่าได้

เดี๋ยวจะแบบเอ้ยมันจะใหญ่ได้ไงมีบราซิลอีก

มาลุ้นกันว่าว่าโอ้โหเจอเจอแชมป์เก่า

เจอแชมป์เก่าที่แบบอื้อหือ
ประธานเป้นี่น่ากลัวจริงๆนะร้อนแรง

ซึ่งผมว่าดูแล้วรอดยากแล้ว

ผมว่าเชื่อว่าทุกคนน่าจะสงสัยน่าจะแบบมี
Question mark แหละว่า ไอเด็กคนนี้มันเก่งจริงหรือว่ามัน

แล้วแต่ อะแล้วแต่ เยอะแยะ
แต่คิดว่าแต่คิดว่ารูปเกมน่าจะสูสีแหละ
สูสีมันเป็นบอล คือคือ ชื่อชั้นฝรั่งเศสดูดีกว่า
คือบอกเลยว่าถ้าอังกฤษไม่ได้แชมป์โลก

ใช่เพราะว่าจริงถ้าไม่ได้แชมป์ปีนี้
มันน่าจะหมดหมดอายุของเขาแล้วล่ะ
คือเขาทำมานานแล้วแล้วมันก็ไม่สำเร็จสักที
แล้วมันมันตั้งตั้งแต่ปี

แล้วเขาเขาตั้งคือคือโกของของเขาเรียกอะไรอะ
มันคือการทำให้อังกฤษได้แชมป์บอลโลกภายใน
สิบปีซึ่งปีนี้ปีที่ ปีสิบพอดี

แต่ถ้าไม่ประสบความสำเร็จ
ก็คือ อีโปรเจกต์นี้คว่ำ
ไม่หมายถึงว่าพวกเทรนด์นักเตะเหล่านี้
อ๋ออยู่ในยุค golden ของเขาอ่า อยู่ใน หมดเลยอยู่ใน era พอดีของเขาซึ่ง

ซึ่งมันจะมีโปรเจคคล้ายกัน

แต่เป็นถ้าถ้าพูดเหมือนกันก็คือ
เริ่มพอกันแต่ตอนนี้กลับบ้านไปแล้ว เยอรมันบ๊ายบายไปแล้ว

พูดได้เต็มปากว่าอังกฤษไปก๊อปเยอรมันมา
แต่ว่าอังกฤษเหมือนจะทำได้ดีกว่า

สนิทกันมาก ตอกส้นกันชิ่งกันหนึ่งสองอย่างกับ อืม
ไม่รู้เขา ซึบาสะมิซากิอะ

ซึ่งจุดที่มันแข็งที่สุด
ผมให้เนี่ยทั้งแปดทีมที่เข้ามา

อาจารย์อาปูฟานเก้า ครับ อ่า

แต่ว่าเขาก็อยู่มานาน

ซึ่งประสบการณ์เขาน่าจะแน่นกว่า

หลุดไปถึงรอบชิงแล้วถ้าเขาได้แชมป์เนี่ย

ตั้งแต่สมัยที่บาซิลได้คว้าแชมป์

แล้วก็จะเป็นโค้ชคนแรกด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิด
โค้ชคนแรกที่เป็น ที่เป็นทั้งผู้เล่นแล้วก็เป็นโค้ชที่แบบ น่าจะ
เขาเรียกว่าไงรักษาแชมป์ป้องกันแชมป์ได้อะ เออ นะน่าสน อ่า ใช่ใช่ใช่

ถ้าในมุมมองผมอะเมื่อกี้พี่ตั๊กยังไงก็คิดว่าฝรั่งเศสเนาะ คิดว่า
รั่งเศสดีกว่าดีมีดีมากกว่าทั้งที่โอเคอย่างที่ที่

แต่ว่าไปมาแม่งเล่นดี เล่นดี
ชัวเมนี่กับอาบิโอลาบิโอ
คือเนี่ยเหมือนกับฝรั่งเศสได้ตัวใหม่

ส่วนอังกฤษก็อย่างที่บอกก็ยังมีความผีเข้าผีออกของนักเตะอยู่
เฉยหลายคนที่เราที่โดนเรียกไปแล้วเสือกเล่นดี

อนาคตของทีมใดทีมหนึ่งที่อยู่
ไม่อยากพูดมากเดี๋ยวพูดมากแล้วเดี๋ยวเขาพยอง
จากโซเชียลก็แล้วกันดูจากโซเชียลแล้วกันเขาสนิทกันขนาดไหน

กันอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมว่าพี่สอนน้องนี่มันมันไม่ได้สนิทกับเฮนโดของ

เอาเข้าไป เดี๋ยวมาค่าเหนื่อยทะลุเป้า อะแต่

เด็กเขาไงเล่นเด่นเกินอายุอะ
เพราะฉะนั้นคิดว่าอังกฤษก็ไม่ได้ ไม่ได้ขี้เหร่

เหมาะสมมากในการในความเป็นในความเป็นชื่อชั้นในความเป็นฝีเท้านะตอนนี้
แล้วก็ความป๊อปปูล่าใด
เพราะฉะนั้นก็คิดว่าสู้กันสนุก

แม้ใจจะหมั่นเขี้ยวนะอยากให้อยากให้อังกฤษ
เข้าเหรอ เออจริงจริงอะ

อยากให้คู่ชิงไม่มีฝรั่งเศส

ไม่มีอาเจนีน่าไม่มีโปรตูเกตเลยด้วยซ้ำ

ในศึกฟุตบอลโลกครั้งนี้ แต่จริงโปรตุเกสก็ยังไม่ได้เคยเข้ามาแต่ว่ามันดัง
หมั่นไส้มันด้วยโดนเหมาด้วยเฉยเลย นะครับ เนี่ยส่วนตัวนั้นทั้งนั้นเลยเนี่ยเราเนี่ย
อะโอเค สี่คู่ถ้า สรุปมาแล้วเนี่ยอะ สรุปเป็นคู่ๆเลยแล้วกัน สี่คู่
คู่แรกโคเอเชียกับบราซิลพี่ตะคิดว่า บราซิล
บราซิล คู่ที่สองครับ เนเธอร์แลนด์ เนเธอร์แลนด์
เนาะโอเคคู่ที่สามโมร็อกโกกับโปรตุเกส โปรตุเกส
คู่ที่ไทยรัฐทีวีของเราถ่ายทอดสดด้วยคืออังกฤษกับฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส อ่าโอเค ความเห็นนะ อันนี้แค่ความเห็นนะไม่ต้อง ทัวร์ลงกันนะ
ไม่มีเปิดไพ่ไม่อะไร วันนี้ไม่เปิดไพ่นะนี่นี่นี่ดูโต๊ะ
ไม่มีอะไรเลย บาย เนี่ย ทัวร์ลงตอนเปิดไพ่ อย่ามาทัวร์ลงในรายการ
คุณไม่สงสารผมเหรอ คุณเห็นในคอมเมนต์ผมแล้วเนี่ยฮะ
คุณเห็นในคอมเมนต์ผมเนี่ยไม่สงสารผมเลยเหรอ เดี๋ยวสะกดผิดหรือเปล่า สมสาร
ไม่ก็นั่นแหละก็ สงอ่าอ่าสอเสือมอม้า สมสารหรือสงสาร
สง นี่ผมพยายามเป็นคนโง่ภาษาไทยให้ให้ให้ให้พี่ เพื่อนน้องๆเห็นนะเนี่ย
ก็ก็ไม่ต้องไปทัวร์ลงเขาเยอะมันเป็นคอนเทนต์นะไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะคือถ้า
ถ้าเขาแม่นเขาก็เขาก็ไม่อยู่ตรงนี้หรอก คิดว่ามันเป็นคอนเทนต์ก็ดูเพื่อความบันเทิง
รายการดูเพื่อความบันเทิงเปิดไพ่ก็เพื่อความบันเทิงก็ไปประกอบการตัดสินใจ
ครับผม ด่าได้แซวได้อย่าไปว่ากล่าวอะไรเขาแบบจริงจัง
เกินไปมันน่าเกลียด เขารู้จริงโอ้ยนี่นี่ทีมงานถามเขาทีมงานไม่เชื่อ
รู้รู้รู้ ดูบอลจริงๆดูบอลจริง ๆไม่มั่วไม่มั่ว นี่
ยิ่งอับดุลอีกถามได้ตอบได้ อ่า อ๋อมันมีมันมี
คอมเมนต์ที่พูดถึงว่า มันมีคอมเมนต์นึง อ๋อเอออ่าอ่าพี่ตา
ครับถามว่านี่ดูบอลเป็นปะเนี่ยเออวันนี้ขอขอโชว์สกิลหน่อยแล้วกัน
ว่าผมอะดูบอลเป็นจริง ดูบอลไม่เป็นแต่ทำ เฮ้ยเอาไงวะ
ข้างหลังเนี่ย อ๋ออ๋อเป็นอะเป็นเป็นเป็นอ่า จ้า อืมอืม
สวนก็เป็นอะ แต่เหมือนจะแต่เหมือนจะทำสวนได้ไป เออสวนยับเลย
เราพูดกันเอง ถ้างั้นลองเชิญให้คนดูที่เขาตั้งแง่กับพี่ได้ไหม เออแบบว่ารู้จริงไหมอะไรเงี้ย ถามได้ไหม เอามามามามามามา มามามามามา

ท้าทายให้ลองเชิง อ่าได้มา
อ่าใช้สามเมตรทุยบ้าบัว ฟุตบอลสิฟุตบอลไม่เอาสวน
เกี่ยวกับฟุตบอลเลย เผื่อว่าเผื่อว่าคนที่ดูเขาจะได้ลบคำสบประมาทที่ อ่า ฟุตบอล อะมาอ่า อ่ามา

เป็น บ้าโบอันเนี้ยถอดเลยอะโชว์ให้ดูเลย

มา จ้ามา ครับ มา คำถามข้อแรก
ย้ำคำถามมาอีกทีเพราะว่า เดี๋ยว มาเลย

ถามมาจะไม่ได้ยินชัดอะผมพูดอีกทีว่าทำไมบอลโลกสองพันยี่สิบสองเนี่ยถึงเปลี่ยนตัวได้ถึงห้าคน
เพราะว่าเนื่องด้วยสภาพอากาศ ที่เตะในเอเชียครั้งนี้ ร้อนกว่า อ่าเตะนี้อาจจะร้อนกว่า
เขาติดแอร์นะ ติดแอร์ที่สนามนะ ไม่รวยทำไม่ได้นะ ติด แต่อย่าลืม แต่อย่าลืมนะสภาพภูมิอากาศเนี่ยที่กาตาร์ค่อนข้างร้อน นะครับก็เลยด้วยความที่อากาศด้วยรวมถึงเขาเรียกความเหนื่อยล้า อ่า
นะครับ อืม ใช่ คือยังเปลี่ยนได้สาม สามครั้งเหมือน เดิมแต่ว่าครั้งละ
ไม่ใช่คนเดียวคือคือ คนเดียวก็นับหนึ่งคนหนึ่งครั้งอะ
ครั้งที่สองคุณอาจจะเปลี่ยน สองคนหรือสามคนก็ได้สองคน
แต่โคต้าได้แค่ห้าคนเท่านั้น อืมห้าคนเปลี่ยนได้สามครั้ง
หรือถ้ามีในกรณีที่ว่าผู้เล่นบาดเจ็บหรือได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะ
ก็สามารถเปลี่ยนได้เพิ่มอีกหนึ่ง
เป็นพิเศษได้อีกหนึ่ง ใช่ครับผมนะครับ

เห็นว่าผมพยายามจะไม่พูดอะไรเผื่อพลาด

ผมเตรียมมาลองเชิงคุณเลย อ่ามา
ประเทศที่สามารถฟ้าแชมป์บนโลกได้มากที่สุด

ประเทศที่ได้แชมป์บอลโลกเยอะที่สุด

ปีหนึ่งเก้าห้าแปดหนึ่งเก้าหกสอง หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์หนึ่งเก้าเก้าสี่ จำปีได้เหรอ

เยอรมนีกับอิตาลี

ประเทศโนสามประเทศด้วยกัน

อุรุกวัยแล้วก็ฝรั่งเศส

มีได้ปีด้วย เอาปีด้วยไหม

นี่คุณคุณจำปีได้ด้วยเหรอ?
ตาลีสี่สมัยนะ
หก เฮ้ย

เจอแล้วเจอแล้ว

ยังสองข้อฟลุกหรือเปล่า เออ อะ
มา เอามามา ต้องลบลบคำสบประมาททั้งหมด ผมมีอีกครับ คำถามที่สาม ประเทศที่สามารถผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลก รอบสุดท้ายบ่อยที่สุด แต่ไม่ จ้ะ อืม อ่า เอออันนี้ยาก

ที่เข้ารอบสุดท้ายบ่อยที่สุด แต่ไม่เคยได้ อ่า

ไม่โปรตุเกสมีช่วงปีเก้าสี่

อังกฤษเป็นตอนแรกเกือบจะตอบอังกฤษนะ
แต่ลืมไปอังกฤษเคยได้แชมป์โลกปี หนึ่งเก้าหก

ถ้านับตอนนี้ถ้าผมคิดนะ

ตอนแรกเกือบจะตอบฝรั่งเศสอังกฤษลืมไป

แล้วมันเนี่ยมันไม่ได้ปีนี้

มามาเอามีอีกเอามา จ้ะ

อ่า และปีอะไร

ถ้ารองเท้าทองคำนี่ถือว่าเป็นดาวซันโวใช่ไหมพี่ตะ

รองเท้าทองคำนี่ก็คือดาวซันโว

ถ้าจำไม่ผิดคนแรกน่าจะเป็น

ในปีปีที่อาเจนได้แชมป์อะ

ลีนิเกอร์ส่วนคนที่สองก็ปีล่าสุดเลย
ฟุตบอลโลกคราวที่แล้วคือแฮรี่เคนห้าประตู
แฮรี่เคนเจอแล้วแต่ว่านี่ยังหา

ยังหาลินิเกอร์ ผมมั่นใจว่าแกรี่ลินิเกอร์

เอางี้ผมถามอีกครั้งหนึ่ง

คนสุดท้าย ของอิตาลีที่ยิงชนคาน คือใคร ของใคร ยิงชนคานหรือข้ามคาน
เออยิงข้ามคาน ถามง่ายไหม นี่ถามแบบว่า โรแบโตบาโจ โอ้สบาย ผม
ถามแบบว่าถ้าตอบไม่ได้ข้อนี้ไอ้ที่ผ่านมาที่ดูเก่งอะ
กระจอกเลยนะ ถ้าถ้าตอบข้อนี้ไม่ได้เนี่ย อะผม กล้า ผมยืนยันเลยอะ
เอาคนแรกเลยไหมของอิตาลีผมยังจำได้ทุกวันนี้เลย
ปีนั้นแข่งที่ไหนครับ แน่แข่งที่สหรัฐอเมริกาครับ
เพราะฉะนั้นข้อมูลเนี้ยผิด ไปทายตรงข้ามไม่หมด
เดี๋ยว อันนี้วัดความรู้ผมไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับการทำนาย โอเคโอเค
เข้า บาโจยิงพลาดสิแหมพ่อหนุ่ม แต่ลูกแต่ลูกนั้นพีคนะเป็น ซีนประวัติศาสตร์ในการดูบอลครั้งแรกของในชีวิตของผมเลยแบบ เหมือนเขาเรียกว่าเป็น เหมือนกลาย
เป็น story เป็น story ที่แบบใครก็พูดถึงนะ
เป็นบอลโลกครั้งแรกของผมเหมือนกัน ของอิตาลี อ่า โอ้นี่เป็นไงเขารู้ไง
ครับ ไม่นี่ผมแก้ แก้ข้อสบประมาท อ่า
โอเคแล้วถือว่าอันนี้ก็ความรู้ฟุตบอลผมพอมีอยู่คุณทีมงาน
ถามว่า จ้ะ ยี่สิบสอง สองพันยี่สิบหก ฟุตบอลโลกครั้งหน้า ปีนี้ปีอะไร สี่ปีก็คือ
นะครับ ใครเป็นเจ้าภาพ สาม

สหรัฐอเมริกา แคนาดา แล้วก็เม็กซิโก
เป็นครั้งที่สองที่ เป็นครั้งที่สองที่อเมริกา
ไม่ที่ที่ฟุตบอลโลกมีทีมมากกว่าหนึ่งทีม

ครั้งที่แล้วก็ญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้

จริงๆอเมริกาเหนือมันมีแคนาดา กับสหรัฐ แคนาดาสหรัฐ
แต่ว่าเม็กซิโกยังถือเป็นลาตินแล้วแหละแต่ว่า มีพื้นที่ติดกับเขา
มันอยู่ใต้มันอยู่ใต้อเมริกา

ก็เป็น อ่านี่นี่รู้หลายเรื่องไม่รู้อย่างเดียวคือผลบอลเนี่ย เนี่ยเราเนี่ยนะ
แล้วแต่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับบ้าบอ
แต่ที่สำคัญครับเราห้ามลืมครับคือ
เชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคครับผม

ร่วมกันทายผลปรายศนียบัตรก็ทายผลฟุตบอลโลกว่าใครจะได้แชมป์โลก
ครับผม ครับผม ก็ส่งกันเข้ามา ซึ่งปีนี้ของรางวัลมูลค่า
กว่าสิบห้าล้านบาท รวม นะอะ นะครับเนี่ยผมส่งไปหลาย รวมนะ รวมสิบห้าล้านบาท
ใบถ้าผมได้ได้รางวัลผมไม่ทำแล้วรายการนี้ ผมหนีไปใช้ชีวิตแล้ว นะครับ โถถาง
ก็ส่งได้ทั้งวันนี้จนถึงวันที่สิบเจ็ดธันวาคมนี้

แล้วก็ติดตามรายละเอียดต่างทางช่องทาง หนังสือพิมพ์ ไทยรัฐทีวี ใช่ครับ
ไลน์ทุกอย่างมีหมด ครับผมแล้วตอนนี้เหลือแค่แปดทีมแล้วด้วยเนาะ อ่า
อะตอนนี้ ใช่ ครับผม ไทยง่ายแล้ว เร่งส่งเข้ามา ใครอย่าไปยังไปส่งทีมที่ตกรอบไปแล้ว
ตลกอยู่นะอยากจะไปส่ง อะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ก็วันนี้ก็
สนุกสนาน เป็น อี พี เมาส์มอยบอกแก้ต่างแก้ตัว ให้หมอรันนะครับ
แล้วก็ขอความเห็นว่าอย่าไปทัวร์ลงแกเยอะนะครับ
แค่นี้แกก็ร้องไห้ นะครับทำสวนกล้วยไม่ทันแล้ว
ตอนนี้ล่าสุดเนี่ยต้องติดต่อสัมภาษณ์เจ๊เกียวเอาเจ๊เกียวมาเรื่องการ
เรื่องทำทัวร์ เวลาทัวร์ลงเขาเจ๊เกียวเขาดีใจไงเราเราดีใจ
การกันเลยดีกว่า ก็ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับช่วงเวลาเดิม
ครับผมทุกวันศุกร์ประมาณทุ่มหนึ่ง

โดยประมาณก็ประมาณทุ่มนึงก็เปิดมาเจอเราสองคน
แล้วก็ถ้าอยากทัวร์ลงก็ไปตามพี่รัน
เอาอีกแล้วพ่อหนุ่มนะครับ อ่า
ถ้าอยากทำสวนก็ลองส่งส่งมาครับ
เดี๋ยวจะให้คำแนะนำได้ เผื่อได้นะ อะโอเค สำหรับวันนี้นะครับผม อ่าโอเค ยังไง วันนี้ลา

ผม สวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับ จับยามสามแต้ม ตรวจดวงชะตาทีม
รักให้หมอดูทักก่อนลงเตะ